ทำไมเจ้าหนี้โหดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

แล้วเหตุการณ์นี้ที่บอกเราอ่านข่าวเจ้าหนี้ทวงหนี้โหดเจ้าหนี้ทวงหนี้โหด
แต่คราวนี้ลูกหนี้ค่ะที่โหดแล้วก็ทำกับเจ้าหนี้
ดูกันหน่อยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงสี่แยกไฟแดงเลยค่ะ
ที่บ้านพญาวัฒน์ตรงถนนยันตรกิจโกศล
ก่อนถึงสะพานลงบ้านพวงพยอมที่น่านนะ
กลุ่มชายชะกันที่ทะเลาะกันที่ด่ากันแล้วก็ตุ๊บตับกันอยู่เนี่ย
ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยห้ามแต่เขาก็ไม่หยุดนะ
ท้ายที่สุดตำรวจเอาไงต้องขอกำลังเสริมมาค่ะ

แล้วเห็นคนแล้วใช่ไหมดูรถหน่อยค่ะสภาพรถเป็นยังไงบ้าง
กระบะสีบรอนกับกระบะสีขาว
คือกระบะสีบรอนเนี่ยคุณผู้ชมข้างหน้ารถยู่เลย
ฝากระโปรงหน้ามันยู่มาแบบนี้หน้ารถพัง
เพราะไปชนท้ายกระบะขาวและกระบะขาวไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แต่เห็นนู่นกระจกกระจกทะลุเพราะอะไร
โดนยิงโดนยิงที่กระจกหลังทะลุเลยกระบะขาวคันนี้ค่ะ
บอกก่อนนะไอ้กระบะสีบรอนเป็นกระบะของลูกหนี้
ส่วนกระบะขาวเป็นกระบะของทางฝั่งเจ้าหนี้
แล้วลูกหนี้คือนายสิริวัตรบุญส่งแก้วอายุสี่สิบสองปี
นั่งมาที่กระบะสีบรอนคันนี้มากับพวกอีกห้าคน
เจ้าหนี้เนี่ยคือนายวรวัตรกำไพร้ออายุ ยี่สิบสี่ ปี
ขับกระบะขาวมามาพร้อมกันกับแฟนสาวนางสาวสุกัญญา

เจ้าของเงินกู้เนี่ยคือคุณสุกัญญานะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะมาทะเลาะเนี่ยจ
นัดเคลียร์เงินกับทางสิริวัตรลูกหนี้
นัดเจอกันที่ห้างตัวคุณสุกัญญามากับแฟนคือคุณวรวัตร
มากันแค่สองคนแต่ฝั่งโน้นน่ะลูกหนี้โอ้โหมากันเพียบเลย
คนแล้วก็อยู่ในอาการเมาด้วย
ฝั่งเจ้าหนี้เองก็เห็นว่าเอ้ยเคลียร์กันไม่ได้แหละ
เมาขนาดนี้เธอกลับเถอะก็ชวนแฟนขับรถกลับ
จังหวะนั้นน่ะลูกหนี้ขับมาไล่ชนเอาปืนไล่ยิงอะค่ะ
ตามมาติดนะมาชนท้ายรถเธอตรงทางเข้าวัดพวงพยอมอะ
ตอนนั้นฝั่งเจ้าหนี้เองก็ตกใจลูกหนี้ยังลงมามารุมด่า
แล้วก็ขู่ว่าจะยิงเจ้าหนี้ทั้งเธอทั้งแฟน

นี่เพื่อนมาช่วยเอาไว้ได้ทันนะเจ็บกันไปทั้งสองฝ่ายค่ะ
มันมีเหตุชุนละมุนอันนี้หัวแตกเลยดูสิโอ้โห
ตำรวจสพเมืองน่านต้องสอบข้อได้จริงทั้งสองฝ่าย

แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไอ้ที่เราบอกถ้าเป็นเจ้าหนี้ต้องทวงอย่างเป็นธรรมใช่ไหม
แต่นี่เป็นลูกหนี้ไปทำเจ้าหนี้

นั่นน่ะสิคือตั้งใจจะมาเคลียร์กันไง
แต่พอมาเคลียร์กันด้วยความว่าอารมณ์เจ้าหนี้เมาด้วย
ไม่ใช่เจ้าหนี้ลูกหนี้เมาด้วย